มีสื่อต่างชาติได้เปิดเผยภาพเป็นลักษณะของคลิปจากกล้องหน้ารถ
คนขับพยายามหลบหนีออกจากงานเทศกาลดนตรี
แต่ถูกยิงสกัดจนรถเสียหลัก

แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยถูกกลุ่มฮามาสยิงสกัดใส่หน้ารถ
นี่คือรถที่เขาพยายามจะหนีออกจากการจัดงานเทศกาลดนตรี
ที่มีภาพในโลกออนไลน์ว่ากำลังจัดงานกันอยู่
แล้วก็มีแบบโอ้โหฮามาสที่กระโดดล่มกันลงมา
มีจรวดพุ่งมาเนี่ยโดนยิง
เมื่อวันเสาร์วันแรกเลยที่ถล่มกันใช่ไหม ใช่
คือยังไม่สามารถระบุได้นะคะว่าคนขับรถคันนี้เนี่ยเสียชีวิตหรือเปล่า

เห็นแต่กลุ่มฮามาสหลายคนวนเวียนอยู่รอบรถ

น่ากลัวมากจริงค่ะเดี๋ยวดูอีกคลิปนึงค่ะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์วันแรกเลยเจ็ดตุลาคมประมาณสักเก้าโมงเช้า
กลุ่มฮามาสสองคนถือปืนวิ่งมาที่รถเก๋งแล้วตะโกนเรียกเพื่อนอีกกลุ่มนึง
ถ้าสังเกตดีจะเห็นว่าประตูรถเก๋งสี่บานเปิดเอาไว้หมดนะคะ

ใช่คาดว่ารถจะโดนกลุ่มฮามาสถล่มยิงไปแล้ว
แล้วกลุ่มฮามาสลากร่างของคนที่อยู่ที่เบาะนั่งคนขับ
กับเบาะหลังฝั่งซ้ายและเบาะหน้าฝั่งขวาลงมา